การแสดงรำไทยตีหม้อเป็นรูปแบบการแสดงรำที่เน้นการถ่ายทอดรูปแบบวิถีชีวิตด้านวัฒนธรรมการตีหม้อ
พื้นที่ที่ใช้สำหรับการแสดงรำไทยตีหม้อ มักใช้เป็นพื้นที่ที่มีลักษณะเป็นลานกว้าง เพื่อสื่อสารให้เห็นถึงเรื่องของท่าร่ายรำที่สอดคล้องกับกิจกรรมการตีหม้อ นับตั้งแต่การใช้เสียมขุดดิน ย่ำดิน ตีดินขึ้นรูป ตีตกแต่งลวดลาย แล้วนำไปขาย
แต่ทั้งนี้ก็ไม่ได้มีข้อจำกัดสำหรับพื้นที่แคบเพราะสามารถกำหนดผู้แสดงให้สอดคล้องกับขนาดของพื้นที่ได้